คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวสุดแปลกแหวกแนวกับพ่อค้าคนหนึ่ง
เขาบอกว่าลองแต่งตัวแบบนี้ขายของแบบนี้เฮ้ยมันเพิ่มยอดขายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
แปลกจริงเลยก็อยู่ไปดีเดี๋ยวเธอก็มาไม่ทันจะเตรียมตัว
ทำเหมือนนินจาก็มาลีลาไม่เหมือนใคร

ลาดนินจาที่เนี่ยก็เลยต้องแต่งตัวเป็นนินจาในการขายของ

คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพี่ยี่นะ
มาที่นี่ต้องเจอเขาแล้วแวะเวียนไปซื้อน้ำพี่แกด้วย
ทั้งกาฟงกาแฟน้ำชงต่างมีเยอะแยะมากมายนะครับ
แก้วหนึ่งถูกนะยี่สิบห้าบาทเอง

ความอร่อยไร้เทียมทานตามป้ายที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พี่ก็บอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยเขาจัดจริงเพราะเขาตั้งใจให้มันอร่อย
โดนใจลูกค้าแล้วก็บรรดาคนที่มาเดินตลาดนั้นก็ถูกอกถูกใจ
พี่ก็บอกว่าแต่ก่อนก็แต่งตัวธรรมดานี่แหละ

โอ้โหยอดขายดีเทน้ำเทท่าชงกันเป็นระวิง
นี่ไงชักชากันใหญ่เลยเนี่ย
สุดยอดเลยเขาบอกว่าถูกอกถูกใจลูกค้าแถวนั้นมาก
ผมว่าเป็นไอเดียดีเป็นตัวอย่างดี
ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปแต่งนินจาแบบพี่เขานะ

มันมีมากมายหลากหลายไอเดียเอาที่เข้ากับคุณ
เอาที่มันคุณทำแล้วสบายใจ
ลองทำกันดูมันอาจจะเพิ่มยอดขายแบบพี่เขาก็ได้